แล้วทำไมช่วงนี้มันเจอโครงกระดูกกันบ่อยเหลือเกิน
นะฮะไอ้ที่ นครนายกยังไม่คลี่คลายเลยนะ

แล้วคราวนี้นะฮะหมอเขาบอกว่า
ไอ้โครงนี้นะมันน่าจะอยู่ตรงนี้มาไม่ต่ำกว่าหกเดือนครับ
ครึ่งปีนะครับคุณผู้ชมฮะ นะครับตำรวจภูธรอ่าวนางนำกำลังลงพื้นที่ถ้ำค้างคาวเขาถ้ำสูง บ้าน
ถั่วแร็ดตำบลเขาครามครับอำเภอเมืองจังหวัดกระบี่

หลังได้รับแจ้งว่าพบซากโครงกระดูกมนุษย

ที่เกิดเหตุนี่แหละครับนี่กระโหลกเอามาแล้วฮะ
อยู่ติดกับสวนปาล์มน้ำมันบริเวณปากถ้ำ
พบซากกระดูกมนุษย์
บอกไม่ได้ว่าเป็นเพศอะไรตอนนี้
แล้วก็พบเศษชิ้นส่วนกางเกง
เป็นกางเกงในผู้ชายครับสีเทา
สภาพเปื่อยยุ่ยเศษกระเป๋าผ้า

ใส่ยาซองใส่ยานะครับอยู่สามซอง
เบื้องต้นคุณหมอลงความเห็นว่า
ร่างนี้ที่คุณผู้ชมเห็นหัวกระโหลกอยู่เนี่ย
กระดูกค่อนข้างจะครบสมบูรณ์อยู่นะ
ร่างนี้น่าจะเสียชีวิตมาแล้วไม่ต่ำกว่าหกเดือนครับ
ซึ่งตำรวจจะส่งชิ้นส่วนกระดูกทั้งหมดนั้น
ไปตรวจพิสูจน์ที่ศูนย์พิสูจน์หลักฐานแปด
คือจะต้องดูอย่างละเอียดอะนี่นี่นะฮะซองยาที่
ที่ผมบอกไปซองยานี่น่าจะนำไปสู่การหาได้ว่าเขาคือใคร
ตรวจสอบไปที่คลินิกนี้ ยืนยันให้ได้ก่อนว่า หมอสุวัชชัย
ศพนี้ผู้หญิงผู้ชายนะครับตำรวจสันนิษฐานว่าผู้ตายน่าจะเป็นผู้ชาย
อันนี้ตำรวจสันนิษฐานนะแล้วเป็นคนต่างถิ่น
ต่างถิ่นมาทำงานอยู่ในพื้นที่ตะบนเขาครามครับ
ส่วนสาเหตุการเสียชีวิตที่มาอยู่ตรงปากถ้ำเนี่ย
ตำรวจก็สันนิษฐานอีกว่าน่าจะมาหาของป่า
แล้วเกิดพลัดตกลงไปในโพรงถ้ำร่างก็เลยกระแทกกับโขดหิน
เดี๋ยวจะเร่งตรวจสอบไปตามโรงพักใกล้เคียงด้วย
ว่าโรงพักต่างๆแถวนี้มีใครมาแจ้งความคนหายเอาไว้หรือเปล่านะครับ